กรณีที่น้องวัยแปดขวบเจอผู้ชายคนนี้
อ่า บอกว่าหนูมาช่วยหน่อยพี่เจ็บแขน
ช่วยไปกดน้ำในห้องน้ำคนพิการให้หน่อย

แล้วพอเข้าไปให้น้องเนี่ยถอดกางเกงให้ด้วยเพราะว่ามือเจ็บ

นี่เข้าไปแล้วแล้วหลังจากนั้น
ที่คือเข้าไปเนี่ยให้เด็กช่วยถอดกางเกงให้เหรอ?
ให้เด็กช่วยช่วยกดน้ำก่อนแล้วก็ถอดกางเกง
แต่ตอนน้องวิ่งมาเนี่ยน้องตกใจเพราะว่าน้องโดนผู้ชายคนนี้จับอวัยวะเพศ

ปีห้าเก้า ก็ก่อเหตุแบบนี้แล้วศาลก็มีคำสั่ง
ตอนนั้นสารรอลงอาญาสองปี

คือจำคุกแต่ให้รอลงอายาสองปี
ใช่ค่ะมารอบนี้ปีหกสามมาก่อเหตุอีกนะคะ

ถามนายอุ๋ยเงี๊ยบเนี่ยว่าอยากจะพูดอะไรกับเด็กไหม

เขาก็บอกว่าขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ขอโทษ รู้ตัวไหมครับพี่ตอนที่ทำ เรารู้ตัวไหมตอนที่ทำทำน้องอะครับ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ชั่ววูบครับ นี่ก้มหน้าก้มตานะคะ

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกประธาน
นันทกรอบกุลผู้กำกับการสพพระประแดงเนี่ย
บอกว่าตอนที่ไปจับกลุ่มตอนแรกนะนายอุ๋ยเงี๊ยบ
ก็ให้การปฏิเสธบอกว่าผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ก่อเหตุเดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาล
ทีนี้พอตำรวจเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูเท่านั้นแหละค่ะ
ก็ต้องยอมจำนวนแล้วก็รับสารภาพ

ซึ่งตำรวจเขาก็สอบสวนนะคะปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ที่เขาก่อเหตุแบบนี้เพราะมีรสนิยมทางเพศแบบนี้
รู้นะว่าทำกับเด็กแต่ก็ยังทำ
อืมเนี่ยอันนี้คือตำรวจที่เขาสอบสวนก็บอกข้อมูลกับเรา
ดูประวัติกันหน่อยค่ะ ประวัติของนายคนนี้ ครับ
เขามีความรู้เรื่องกฎหมายนะคุณ
เป็นพนักงานในสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งแถวแถวพระรามสาม อ่า
เนี่ยก็มีความรู้ดีนะแต่ก็ยังมาทำแบบนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะตำรวจก็จะตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ
ว่ามีการถ่ายคลิปมีการถ่ายภาพพวกลามกอนาจารย์ของผู้เสียหายหรือเปล่า
ตัวผู้ชายคนนี้เขาเคยมีแฟนนะคะแล้วก็เลิกรากันไปแล้ว
ซึ่งตำรวจบอกว่าพฤติกรรมก็ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายค่ะ
จะชอบไปเดินตามห้างเล่นมือถือดูคลิปอะไรไป
แล้วก็ตาก็มองว่ามีเด็กคนไหนบ้าง
พอถูกใจใครปั๊บก็ใช้วิธีการเดียวกันเลย
พี่เจ็บแขนพี่เจ็บมือไปช่วยกดน้ำหน่อย
แล้วก็ก่อเหตุอนาจารย์แบบนี้นะคะ
ไปไล่ดูเลยว่าเขาเคยโพสต์อะไรบ้าง
ปรากฏว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นไปช่วงต้น
คือเขาทำตัวเหมือนเป็นเซลปเป็นเซเลบริตี้
เคยไปออกรายการหาคู่แล้วก็ถ่ายรูปกับดารา
ใช้ชีวิตหรูหราทำเหมือนกับโปรไฟล์ตัวเองดูดี
ใครเห็นก็น่าเชื่อถือแล้วในโลกโซเชียลก็จะรู้จักกันด้วยนะครับ
นอกจากนั้นเขาเคยเป็นแอดมินค่ะแอดมินเพจหนึ่ง
คุณผู้ชมชื่อเพจเขาอย่างนี้เลยสัตว์โลกอมตีน

ใช่ทีมข่าวของเราก็ถามไปยังเพจเหมือนกันนะ
ว่านายอุ๋ยเงี๊ยบคนนี้เขาเคยเป็นแอดมินหรือเปล่า
ซึ่งทางเพจก็บอกว่าเคยแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
ไม่รู้ด้วยว่าหลังจากไม่ได้เป็นแอดมินเพจนี้แล้วอะ
ตัวนายคนนี้เขาเคยเอาแอดมินเพจเนี่ยเอาความเป็นแอดมินเพจไปแอบอ้างอะไรหรือเปล่า
นายนิธิ อ่า เออ

แล้วก็ในเพจเนี่ยเพจดังเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาชี้แจงเลยนะ
ขอโทษที่ไม่ได้คัดกรองแล้วก็สร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียง
ตอนนี้เนี่ยบุคคลคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพจอะไรเลย

ส่วนตัวนายนิธิผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ประสานทนายความ
เครือข่ายให้ส่งนักกฎหมายมาเป็นที่ปรึกษาทางคดี
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามข้อมูลนะ

ทนายเขาก็บอกว่าขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ละกัน

ส่วนแม่ของน้องแปดปีที่โดนนายนิธิเนี่ยลวงไปในห้องน้ำเนี่ยนะคะ
แม่น้องเนี่ยเอากระเช้ามาขอบคุณตำรวจเลย
บอกว่าตอนนี้ลูกสาวยังคงหวาดกลัว
แล้วลูกก็ระแวงไปเลยกลัวในการพูดคุยกับคนแปลกหน้า
แต่แม่ก็ต้องพยายามค่อยสอนลูก
ว่าลูกจะต้องใช้ชีวิตยังไง

หลังจากที่รู้ข่าวว่าจับได้แล้วเนี่ยนะ
แม่ยังบอกเลยบอกว่าเนี่ยนายนิธิคนนี้เขาดูมีฐานะนะ
ดูเป็นที่รู้จักหน้าที่การงานก็ดี

คนสมัยนี้นี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงนะคะ
สภาพจิตใจน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ

มองหาคนที่รู้จักแล้วอะไรอย่างนี้

แต่พอบอกแล้วว่าเขาไม่อยู่ที่นี่แล้วนะ
เขาจะไม่มาทำอะไรเพื่อนเรากับหนูแล้วนะอะไรอย่างนี้
เขาก็จะ รู้
นอกจากผู้สื่อข่าวของเราได้อยู่ที่เจอคุณแม่

ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของนายนิธิ
เขาอยู่แถวพระรามสามค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจค้นในบ้าน

เพื่อนบ้านคือนางเรวดีสิริกุลเลิศวัฒนาอายุหกสิบสี่ปี

นำตัวนายนิธิเนี่ยเข้ามาค้นบ้าน
ตอนนั้นเนี่ยนะเพื่อนบ้านเขาก็วิ่งไปกอดเลย
แล้วก็ถามทำจริงเหรอลูก
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำก็อย่าไปรับนะ
นายนิธิก็ตอบสั้นป้าไม่ต้องห่วงหรอก

แล้วก็ป้าข้างบ้านเนี่ยนะคะก็บอกว่า
รู้จักกับนายนิธิมาสี่สิบกว่าปีแล้วอะ

เพื่อนในซอยนี่ตกใจนะร้องไห้เลย

แต่สุดท้ายนายนิธิจริงๆค่ะ เพื่อนบ้านกันน่ะก็พ่อแม่เขาพ่อแม่เขาเป็นเพื่อนบ้านกับป้ามาตั้งกับป้าอยู่ในซอยนี้มาสี่สิบกว่าปีอะรู้จักกันมาหมดเลยเนี่ยเขาแบบ ไม่อยาก เชื่อ โต ที่นี่โตเห็นเขาตั้งแต่เล็กๆเลยป้าเห็นเขาตั้งเด็กๆเล็กๆเลยยังใจ ไม่ใช่นะต้องไม่ใช่พยายามไม่ใช่เขา ไอ้เด็กนี่มันก็โตที่นี่อะไร ที่นี่ทำไม
ตำรวจมาตุ่มเลยใจตกเลยกระตุ่มใช่อยากว่าทำไมทำทำจริงเหรอลูก

คือว่าเราอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมอะไรใจคิดนะนะป้าคิดเป็นสิ่งที่ดีก่อนนะนะเรามองเห็นหน้าเขามันไม่ใช่แบบคนหื่นกามหรือพาเด็กผู้หญิงเข้าไปในซอยขนาดเขามาตะกี้นี่นะป้าไม่โกหกนั้นร้องไห้ทั้งซอยเลยไม่เชื่อเขาไม่เชื่อว่าเขาเป็นเป็นแบบนี้
เขาบอกเธอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็พากันยิ้มนั่งกินข้าวกัน

ไม่ได้ดูข่าว ดูแต่เพื่อนบ้านว่าป้าขายของใช่ไหม
ก็เลยบอกว่าเออเขาบอกเนี่ยเธอนะไปอนาจารย์เด็กมาเหรอคนในในบ้านอะ
เขาคุยกันป้าก็นั่งอยู่กับเขาก็เว้ยใช่เหรอใช่เหรอก็อย่างเงี้ย
ก็คุยกันอย่างนี้ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเขาหรอก
ก็ถามก็เออให้กำลังใจเขาบอกทำไมทำเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ถามเขาอะเนอะเขาก็เขาก็พยักหน้าว่าขอบคุณนะ
อยู่กับเรามาตั้งหลายปีเขาก็เป็นคนแบบนี้รักเด็กอะไรเด็ก
เด็กในซอยรักเขาทุกคนมีอะไรก็ซื้อขนมมาแบ่งกันอะไรประมาณนี้
เนี่ยเป็นป้าที่ขายอาหารอยู่แล้วก็ยังแซวเล่นกันอยู่เลยอะค่ะ
ตอนนั้นตัวเจ้าตัวนายนิธิเองก็ปฏิเสธนะไม่คิดว่าจะทำแบบนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหานะคะพรากแล้วก็พาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
เพื่อการอนาจารย์แล้วก็กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ